หลังจากที่เมื่อวานนี้กศธชได้เรียกผู้แทนสถานีโทรทัศน์ สี่ ช่อง
เข้าไปชี้แจงกรณีการถ่ายทอดสดเหตุการณ์ล้อมจับผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมนะครับ
ในวันนี้องค์กรวิชาชีพสื่อและตัวแทนบรรณาธิการสถานีโทรทัศน์
ร่วมหารือเพื่อถอดบทเรียนในการนำเสนอข่าวเหตุการณ์ดังกล่าว
โดยมีความเห็นร่วมกันนะครับที่จะยกร่างแนวทางการรายงานข่าว
ที่ไม่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของผู้ที่ตกเป็นข่าว
โดยสภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยและสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย
ประชุมร่วมกับตัวแทนของกองบรรณาธิการและตัวแทนสถานีโทรทัศน์ช่องต่าง
เพื่อสร้างมาตรฐานในการปฏิบัติหน้าที่
โดยคำนึงถึงสิทธิส่วนบุคคลศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
ไม่สร้างความตื่นตระหนกและความหวาดกลัวเกิดขึ้นในสังคม
ต่อการนำเสนอข่าวและการถ่ายทอดสดเหตุการณ์ล้อมจับ
นายวัญชัยดันัยตโมนุษย์อาจารย์ประจำวิทยาลัยการฝึกหัดครู

หลักสูตรปริญญาโทมหาวิทยาลัยราชพัฒน์พระนคร
ผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
โดยที่ประชุมยอมรับนะครับว่าถึงแม้สถานีโทรทัศน์ช่องต่าง
รายงานข่าวและถ่ายทอดสดเหตุการณ์อย่างต่อเนื่อง
ได้พยายามทำหน้าที่ตามมาตรฐานวิชาชีพ
ในการรายงานเหตุการณ์ด้วยความระมัดระวังแล้วก็ตาม

จากสถานการณ์ที่แปรผันและอยู่เหนือการควบคุมตลอดเวลา
เผยแพร่ภาพบางช่วงที่ไม่เหมาะสมและสร้างความตื่นตระหนก
พร้อมยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นบทเรียนครั้งสำคัญของสื่อมวลชน
แต่ก็ยืนยันว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการทำหน้าที่
ตามหลักการของการรายงานข่าวที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ
และมีความสำคัญในเชิงคุณค่าข่าว
เนื่องจากเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่อง
จากกรณีฆาตกรรมที่สะเทือนความรู้สึกของคนในสังคมก่อนหน้านี้
ขณะเดียวกันที่ประชุมองค์กรวิชาชีพสื่อยังเห็นชอบในเบื้องต้น
ที่จะนำแนวปฏิบัติจริยธรรมการรายงานข่าวที่ ห้า องค์กรสื่อได้ร่างขึ้น
เพื่อเป็นแนวทางในการรายงานที่ไม่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคล
และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้ที่ตกเป็นข่าว

ขณะที่กองบรรณาธิการของสถานีโทรทัศน์
จะกลับไปทบทวนกระบวนการทำงานที่เกิดขึ้น
เพื่อยกระดับการทำหน้าที่ตามมาตรฐานจริยธรรมของสื่อมวลชนต่อไป